คุณผู้ชมครับวันนี้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ก็มีการหามรือกัน
สุดท้ายก็มีมตินะฮะรับข้อเสนอของสมชที่ให้ต่อพรกรฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือน
ไปถึงสามสิบมิถุนายนนี้แต่ว่ายังไม่มีการหามรือเรื่องของการลดหรือว่าขยายเวลาควบคุมเคอร์ฟิว

ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือสบคชุดใหญ่
มีมติต่ออายุพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือนให้ครอบคลุมถึงสามสิบมิถุนายน
ส่วนช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์จะพิจารณาในการผ่อนคลายระยะที่สาม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคระบุการผ่อนคลายมาตรการต่างๆต้องพิจารณาในภาพรวม
ใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นขั้นเป็นตอน รวมทั้งใช้มาตรการทางสังคมร่วมด้วย
และยึดถือความมั่นคงด้านสาธารณสุขเป็นเรื่องสำคัญที่ยังคงดำเนินมาตรการอย่างเข้มงวด
ขณะที่นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยหลังการประชุมสบค.
ว่าสบคยังไม่ได้เสนอเรื่องการลดเวลาเคอร์ฟิวซึ่งอาจเป็นเที่ยงคืนถึงตีสี่
เพราะเห็นว่าประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและทางการแพทย์ก็มีความคืบหน้า
ส่วนการผ่อนปรนระยะที่สามนายกรัฐมนตรีสั่งการให้เลขาธิการสมชไปพิจารณาเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัด
และการเข้าพักโรงแรมเพื่อให้เศรษฐกิจไหลเวียน
นายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการต่อพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือน
โดยชวนประชาชนร่วมรณรงค์ให้รัฐบาลยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉิน
อย่ายอมให้รัฐบาลทำเรื่องที่ผิดปกติจนกลายเป็นเรื่องปกติ
เพื่อเสรีภาพในการประกอบอาชีพและการใช้ชีวิต
เพราะเวลานี้สามารถควบคุมตัวเลขคนป่วยโควิดให้ต่ำกว่าวันละสิบคนได้แล้ว
ที่เรียกร้องให้รัฐบาลยุติสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเร็วที่สุด
เพื่อให้บรรยากาศกลับคืนสู่ภาวะปกติ
ฟื้นฟูความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน
เพราะการตอบพรกฉุกเฉินรัฐบาลมีแต่ได้กับได้
แต่ความเสียหายเกิดกับประชาชน
อย่านำจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละคนสองคน
มาขังประชาชน หกสิบเจ็ด ล้านคน

นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร

ก่อนใช้งานจริงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ซึ่งภายในห้องประชุมจัดรูปแบบใหม่ New Normal
เจ้าหน้าที่ได้นำผ้าคลุมที่มีชื่อแต่ละพัก

กำหนดให้สมาชิกนั่งเฉพาะเก้าอี้ที่มีชื่อพัก

แต่ไม่จำเป็นต้องทำพลาสติกใสกั้น

และมีไมโครโฟนใช้ส่วนตัวต่อสสหนึ่งคน
พยายามให้ห้องประชุมนี้มีคนไม่มากเกินไป
นั่นก็วันนี้ก็เลยอธิบายสภาพทั้งหมดของสภา
ที่ขึ้นลงรถขึ้นมาห้องประชุม
มาลงชื่อเข้ามาในนี้ยังไงนั่งยังไงนะครับ

แล้วก็ระหว่างประชุมข้างบนนั้นก็
ต้องมีสมาชิกไปนั่งอีกประมาณแปดสิบกว่าคน

แล้วก็ขอร้องผู้สมาชิกนำผู้ติดตามได้

ส่วนการพิจารณาพรกรเงินกู้สี่ฉบับ
ที่ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน
เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
การประชุมร่วมกันของวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้าน
เห็นชอบให้ขยายเวลาพิจารณาเป็น ห้า วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน